เราไปเจอกับหมาหลงทาง
แล้วเขาจะทำอย่างไร
ไปดูซิว่าเจ้าหมาตัวนี้จะได้กลับบ้านหรือเปล่าครับ
ไปไหน อะไรวะ กัดไม่ไม่กัดนะ ไปไหนไม่ใช่หมาผมนะหมา
ใครไม่รู้นะ มามากระโจนใส่เนี่ยเหมือนไม่ได้นะเว้ย
เดี๋ยวพ่อไปส่งไปไปไปไปไปเอาไปให้ลง
งอีกแล้วจะไปไหนเนี่ย เราจะไปทำงาน
เจอระหว่างทางตอนขับรถจะไปทำงาน

หมาเนี่ยมันกระโจนมาใส่หน้ารถอย่างเงี้ย กระโดดเกาะเลยอะตรงกระโปรง หน้าโอ้เกาะเลย
ด้วยความที่พี่แกก็เห็นแล้วเหมือนกับว่าต้องชะลอชะลอก่อน
แล้วเนี่ยเดินอ้อมมาเดินอ้อมมาทางฝั่งคนขับ แล้วก็เหมือนกับว่าอ้อนวอน แล้ว
ขอไปด้วยท โอ้เหนื่อยหรือเปล่าหรือหิวน้ำหรือเปล่าแต่น้องี ดูลิ้นห้อยอะน้องดูหิวนะ
นี่ดูสิ ตัวเจ้าของคลิปเองเขาก็เอ็นดูมันนะ อืมแต่ไปด้วยไม่ได้จริงๆ
แวะคุยได้แป๊บเดียวต้องรีบไปทำงาน แล้วเขาก็ไปทำงานต่อไปส่งคงส่งของ
ไอ้ขากลับนั่นน่ะเชื่อไหมยังเจออยู่เลย จริง อยู่ที่เดิมเหรอ มันรอสิ
คือราวกับว่ามันมันคุ้นเคยกับคน แล้วเมื่อพอเปิดประตูไปเท่านั้นแหละ
คุณผู้ชมฮะไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้มันโดดตามขึ้นมาด้วยเลยไงเขาก็เฮ้ย
เอาไงดีนะ ผมว่า น่าจะต้องพัดหลงมาเ ป็นสุนัข น่าจะต้องมีเจ้าของแน่ๆ อืม โอ๊ยดูดิ
มันหลบร้อนเหรอ นี่คือมันมาหลบร้อนนะนี่คือช่วงเป็นภาพตอนขากลับ
ตอนที่พี่เขาไปส่งของเสร็จแล้วนะ เอางี้แล้วกัน ไป ไปด้วยกัน เดี๋ยวพี่คนเนี้ย สารอะ
เขาจะพาไปหาเจ้าของไปตามหาให้เพราะว่าเขาถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ลงในโซเชียลไง
แล้วก็ถามหาว่าใครเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้ มันเป็นอะ แล้วเนี่ยมันนั่งเป็นนะ
มันเหมือนกับว่ามันคุ้นเคยกับการขึ้นมาบนรถอะ ระหว่างทางตอนพาสุนัขตัวนี้กลับ ใช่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

ที่เขาถ่ายคลิปตามไปดูถึงในบ้านเลย
น่ารักจริง สรุปก็ได้รู้ว่าเจ้าสุนัขตัว เจอเจ้าของแล้วครับ

เจ้าบอล มันหิวด้วยไหนมันอะเด็กๆบอกกลับไปหาเลยไปหาเจ้าของเออ มันหิวน้ำคุณดูดิ มาอยู่ด้วยกันไหมครับมาอย่างงี้ อยากให้มาเล่นด้วยทุกวัน ชวนด้วยนะ
แสดงความยินดีด้วยนะแล้วก็เป็นภาพความประทับใจ
เป็นคลิปสนุกให้ดูกันแล้วแบบเออคนที่แบบรักหมาเนี่ยได้ เห็นแล้วหัวใจมันชุ่มชื้นนะ ค่ะ
ขอบคุณพี่เขาด้วยเนาะเขาจิตใจดีมากเลย
ส่าห์พาน้องกลับไปส่งหาเจ้าของ เจ้าของก็จะได้โล่งใจน้องกลับ มาแล้วนะคะ โอ้ เนาะ ครับ